ด้วยการไปตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้น
บนพื้นที่เกาะศรีชังจังหวัดชนบุรี
เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ใครไปชนบุรีไปพัทยาเนี่ย

วัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้โชคร้ายมาก
วันที่เจ็ดเมษายนเธอมาเที่ยวพัทยา ข้ามเรือมาเกาะศรีชัง
เช่ามอเตอร์ไซค์เพื่อจะขี่ชมวิว ปรากฏว่าไปเจอคนร้ายที่เป็นชาย
ที่อยู่บนเกาะนี่แหละ ข่มขืนแล้วก็ฆ่า แล้วเอาศพ ไปอำพราง
หมกไว้ที่โขดหินนะฮะอ่าแล้วก็เอาใบไม้เอาก้อนหิน
เอาอะไรพวกเนี้ยทับเอาไว้ ค่ะพอดีมีนักท่องเที่ยวจะไปเดินถ่ายรูป
ตรงจุดนั้นพอดีแล้วก็เห็นแขนเห็นขาโผล่ออกมา
เดินเข้าไปดูตอนแรกนึกว่าคนนอนหลับพอไปดูใกล้ใกล้อ้าวศพของผู้เสียชีวิต
เป็นนักท่องเที่ยวก็เลยรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
วันนั้นตำรวจก็ตามจับตัวผู้ต้องหาได้เลยนะฮะ ทีแรกก็ ยังไม่ยอมสารภาพ ค่ะ
สุดท้ายเจอหลักถงหลักฐานต่าง ก็จนมุมด้วยหลักฐานก็ต้องยอมรับสารภาพในที่สุด
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นตรงจุดที่เป็นทางขึ้นยอดเขา
เสาทงพระจุลจอมเกล้าในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าเทววงศ์
อำเภอกเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรีนะฮะ ซึ่งผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ก็คือนายรณกรร่มรื่นอายุยี่สิบสามปี วันนี้ตำรวจ ใช้กำลังกว่าห้าสิบนาย
ควบคุมตัวนายรณกรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังจากจับกลุ่มตัวได้
เอาไปดำเนินคดีเนี่ยนะฮะวันนี้พาไปทำแผนนะครับ
จุดที่ก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ฆ่าอำพลางศพนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อบ่ายสามวันที่เจ็ดเมษายนครับท่านผู้ชมครับ

ในวันนั้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดตรงทางขึ้นเขาพบว่าวันเกิดเหตุ
นางสาวมิเรียมเบเทอร์อายุยี่สิบเจ็ดปีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมนีนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ลานจอดรถใกล้กับร้านขายดอกไม้
ตรงทางขึ้นยอดเขาเสาทงพระจุลจอมเกล้า

แล้วก็ทำทีไปซื้อดอกไม้ เหมือนจะขึ้นไปไหว้เหมือนกันค่ะนะ
ปล่อยให้ผู้ตายเนี่ยเดินขึ้นไปก่อนซึ่งบันไดทางขึ้นทั้งหมดเนี่ย
สามร้อยหกสิบขั้นนะ เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านเห็นว่า
ตอนก่อเหตุเนี่ยเป็นยังไงนะครับจากการสอบสวนนายรณกรผู้ต้องหา
รับสารภาพว่าเดินตามขึ้นไปจนทันนักท่องเที่ยวสาวอ่า
เยอรมันคนนี้ก่อนถึงยอดเสาทงสักห้าสิบเมตร
พอเห็นนักท่องเที่ยวคนนี้เป็นผู้หญิงซึ่งหน้าตาดี
นายรณกรบอกว่าเกิดอารมณ์ทางเพศ ไปขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย อืม
แต่เขาปฏิเสธ ซึ่งเห็นว่าปลอดคนและผู้ตายอยู่ในสภาพ
เดินขึ้นเขาจนเหนื่อยหอบสามร้อยหกสิบขั้นนะคุณเขียนมาสอน
คือตั้งใจปล่อยให้นักท่องเที่ยวสาวเดินขึ้นบันไดไปก่อน
ใช่ให้เขาเหนื่อยก่อนอะอีกห้าสิบเมตรจะถึงยอดเสาทง

เขาไม่ยอมเห็นเขาเหนื่อยหอบแล้วปลอดคน
ก็ใช้กำลังบังคับข่มขืนตรงทางขึ้นเขานั่นแหละ
ผู้ตายพยายามต่อสู้ขัดขืนแล้วนะครับแล้วก็วิ่งหนีลงมา
วิ่งหนีลงมาได้แค่สามสิบเมตรสะดุดบันไดจนล้มลง
ผู้ต้องหาวิ่งไล่ตามลงมาทันคว้าท่อนไม้ฟาดเข้าที่ไทยทอยเขาจนสลบ
ใช้ก้อนหินทุบศีรษะแล้วก็ใบหน้าอีกหลายครั้งจนเขาเสียชีวิต
พอเห็นว่าเขาเสียชีวิตแล้วผู้ต้องหาถอดกางเกงชั้นในของผู้ตาย
ไว้ที่บริเวณโขดหินแล้วอุ้มศพไปทิ้งไว้ห่างจากจุดก่อเหตุ
ประมาณยี่สิบเมตรใช้ก้อนหินกับใบไม้แห้ง
วางทับอำพลางศพเอาไว้ก่อนจะเดินลงจากยอดเขา
ทำทีเป็นพูดคุยกับพ่อค้าขายดอกไม้ตรงทางขึ้น
แล้วขี่จักรยานยนต์กลับบ้านทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ข่มขืนเขาแล้วเขาวิ่งหนีกลัวว่าเขาจะไปแจ้งความ
วิ่งตามมาทำร้ายเขาจนตายนะครับมีชาวบ้านที่ไปพบศพนักท่องเที่ยวสาวคนนี้
ที่เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะฮะเขาขึ้นไปดูวงดูวิวเนี่ย
เขาเห็นเนี่ยนะครับ ก็เห็นว่ามี ศพเนี่ยที่ถูกก้อนหินกับใบไม้ทับเอาไว้
มีเพียงแขนกับขาทั้งสองข้างโผล่มาก็ไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนสามารถตามไปจับกลุ่มตัว
นายรณกรผู้ต้องหาได้ ชาวบ้านที่พบผู้ต้องหาในวันเกิดเหตุให้ข้อมูลว่า
เห็นผู้ต้องหาเดินลงมาจากเขาในสภาพเสื้อผ้าเปื้อนเลือด
ก็ยังไปถามนะว่าไปทำอะไรมาก่อเหตุอะไรมา
แต่ผู้ต้องหาไม่ยอมตอบ ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย
เขาก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย ผมผมชี้ว่ามีเลือดอยู่ตรงนี้
เขาบอกไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วเขาก็ จะไปคล่อมรถแล้วก็ขี่ไป
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ก็ประมาณสามนาที
ก็คุยอยู่นะว่าไปทำอะไรมาทำไมมีเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกศักระพีรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
จากการตรวจสอบตามร่างกายของผู้ต้องหาค่ะ
มีรอยกัดมีรอยเล็บของผู้ตายติดอยู่ด้วยนะคะ
ผู้ต้องหาก็ต้องยอมรับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐาน
ก็ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงจริงส่วนที่ต้องฆ่าอำพลางศพ
เพราะกลัวว่านางมิเรียมจะไปแจ้งความดำเนินคดี
ที่ผ่านมาเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้วด้วยหลายครั้ง
นี่ก็ตามรายงานข่าวบอกว่าเหมือนกับเสพยาก่อนด้วย
ก่อนจะมาก่อเหตุนะนะก็เลยเนี่ยค่ะใช้ก้อนหินทุบจนเขาเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวรวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ เขาให้รายละเอียดว่า ให้การสภาพครับ ก็
เกิดก็จากคือมาเจอทาง ผู้ตายนะครับมาโดยลำพังก็
ผู้ตายเนี่ยมีลักษณะหน้าตาที่ดี ก็เกิดมีอารมณ์ทางเพศก็ชวนไป
สามารถกระทำชำเลาผู้ผู้ตายได้ขณะนั้นก็ผู้ตายก็หลบหนีเขาก็วิ่งไป

คือเขาขึ้นมาดักรอผู้ตายอยู่ข้างบนไหมครับ

ก็คือหมอมาเจอที่นี่เลย มาเจอที่นี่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
จากที่นี่ต่างคนต่างมาไหว้พระ

เขาเป็นไงบ้างครับวันนี้ผู้ต้องหา ก็

ซึ่งผมเนี่ยรับผิดชอบพื้นที่นี้อยู่

ฉะนั้นชาวบ้านและตำรวจทำงานสอดคล้อง

ทั้งที่กำลังพลโรงพักเกาะศรีชังในพี

นายเปลี่ยนเป็นธุรการเนี่ยห้าคน
เหลือกำลังปฏิบัติเพียงสิบสี่นายเท่านั้นเอง

ความร่วมมือและทำงานให้เกิดความ
กระชับรวดเร็วแล้วก็ได้เกิดความเชื่อมั่น

ไม่มีติดไฟตรงไหนกล้องไม่มีติดกล้อง
โดยเฉพาะชายหาดทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ครอบคลุมพื้นที่
ทีนี้ค่ะหลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหากลับไปที่สพเกาะศรีชัง
ซึ่งมีแม่ของนายรณกรผู้ต้องหาค่ะไปด้วยนะคะ
นางนงลักษณ์โพแสงอายุสี่สิบสามปีก็ไปเยี่ยมนายรณกรลูกชาย
เอาเสื้อผ้าไปให้นะคะเอาเสื้อยืดกางเกงขาสั้นไปให้ลูกชาย
ทันทีที่ออกมาจากห้องขัง นายรณกรผู้ต้องหาก็ก้มกราบเท้าแม่
บอกว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น แม่บอกแบบนี้นะคะ
แม่เนี่ยพูดทั้งน้ำตาเลยว่าขอโทษครอบครัวผู้ตายด้วย
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวแม่ก็คุยกับลูกแล้ว
ลูกก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้
แม่บอกว่าปกติลูกชายเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่กันคนละบ้าน
ก่อนหน้านี้ลูกชายมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเพราะว่าเคยถูกเพื่อน
ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บต้องกินยารักษาอาการทางสมองอยู่เป็นประจำ
แม่บอกแบบนี้ซึ่งก็ ก็ยืนยันว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าลูกชายมีพฤติกรรมแบบนี้อะ
ขอโทษครอบครัวผู้ตายด้วย

แม่อาจจะไม่รู้ว่าลูกเป็นยังไงค่ะเพราะว่าแม่อยู่คนละบ้านกับลูกค่ะดิฉัน

สุดท้ายแม่ก็บอกว่าก็บอกกับลูกชายไปแล้ว
ว่าก็ต้องรับกรรมกับสิ่งที่ทำลงไป
พนักงานสอบสวนสพเกาะศรีชังนะคะแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพ เสพยาเสพติดมีข้อหานี้ด้วยนะคะ
แล้วก็คุมตัวไปคุมขังเตรียมส่งฟ้องศาลจังหวัดชนบุรี
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่เก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจก่อนค่ะ
เพื่อให้สถานทูตแจ้งทางครอบครัวให้มารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
คือแม่ของนายรณกร อาจจะโศกเศร้าเสียใจที่ลูกชายต้องเป็นผู้ต้องหาข่มขืนแล้วฆ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมเชื่อว่าเขาเสียใจ ยิ่งกว่านี้ค่ะ อืม ใช่ ยิ่งกว่านี้มาก ร้อยเท่าพันเท่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนครับว่าทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวบนเกาะศรีชัง มันก็เงียบเหงาแล้ว
ใช่ค่ะ นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ
คือปกติชาวบ้านบอกว่าต้องมาเยอะกว่านี้นะ ช่วงนี้ก็จะเห็นไปชัดว่าลดน้อยลง
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าคดีนี้ยอมรับว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญคดีแรก
ตั้งแต่มาขายของอยู่ที่เกาะศรีชังนานกว่าสามสิบปีเนี่ย
บางคนบอกอยู่มาเป็นยี่สิบสามสิบปีเนี่ยเพิ่งเจอคดีแบบนี้นี่แหละ
ก็ส่งผลเสียได้เยอะเยอะมากอะค่ะจากวันแรกที่ว่าเกิดเหตุนักท่องเที่ยวเยอะมาก
พอเมื่อวานนี้ก็คือหายไปหมดเลย ผลกระทบเยอะมาก
กับคนก่อแล้วมันเสื่อมเสียหมดอะค่ะ ผลกระทบยังไงบ้างครับ
ด้านการท่องเที่ยวประเด็นหลักเลยคนเข้าเกาะน้อยสื่อออกเยอะมาก

คนเข้าคนออกทั้งวันอยู่ที่เกาะแล้วก็ที่เกาะไม่เคยมีเหตุเกิดแบบนี้
เพิ่งมีคดีแรกอยู่เกาะมาสามสิบเจ็ดปีแล้วค่ะเพิ่งมีครั้งแรกแล้วแบบร้ายแรงมาก
ก็ทางชาวเกาะศรีชังนะฮะ
จะเป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าก็อยากฝากบอก
บรรดานักท่องเที่ยวทั้งหลายโดยเฉพาะช่วงสงครานนี้
ขอให้มั่นใจในความปลอดภัยบนเกาะนะฮะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของคนแค่คนเดียว
ชาวเกาะศรีชังโดยรวมแล้วเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็วางกำลังในการดูแลอย่างเต็มที่
คือผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามนักท่องเที่ยวหลายคนนะ
เขาบอกว่าเขาก็ยืนยันยังเชื่อมั่นในความปลอดภัยและจะกลับมาเที่ยวนะ
เพียงแต่ว่าในช่วงไอ้วันสองวันที่ผ่านมาที่มีข่าวก็แน่ล่ะว่ามันต้องมีผลกระทบบ้าง
แต่ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าตำรวจไทยก็ตั้งใจทำงานแล้วก็จับคนร้ายได้แล้ว
ค่ะทางตำรวจเจ้าของพื้นที่ก็บอกว่าคนในพื้นที่เขาสามัคคีกันนะ
มีอะไรเขาช่วยกันสอดส่องดูแลช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างเหตุการณ์นี้ก็จับคนร้ายได้เร็วเลยนะคะ